วันนี้มีอีกหนึ่งมหึมาดีลยักษ์ใหญ่นะครับ
ก็คือการเข้าไปซื้อหุ้นของธุรกิจสื่อสาร
โดยเฉพาะกลุ่มทีวีดิจิตอลนะครับ
โดยกลุ่มทุนของคุณหมอเสิร์ชเข้าไปซื้อกลุ่มทุนที่บริหาร
ค่ายยักษ์ใหญ่ในหมวกของแกรมมี่ก็คืออากูเนี่ยนะครับ

เพราะว่านักวิชาการมองแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน
มีแนวโน้มว่าอาจจะเห็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
คือที่มีนายทุนเข้าไปซื้อหุ้น
หรือไปลงทุนในธุรกิจกลุ่มสื่อเนี่ย
อีกหลายดีลน่าจะเกิดขึ้นตามมา
ระยะเวลาสั้นยาวนั้นคงต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิด
ในขณะที่กสทชบอกว่าคงต้องไปตรวจดูเรื่องของกฎหมายนะครับ

นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กศธชบอกว่าเตรียมตรวจสอบกรณีที่บริษัท
ประพันพรของกลุ่มปราสาททองโอสถ
ซื้อหุ้นของบริษัท วันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลช่องวัน
มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ล้านบาท
ทำให้บริษัทประนันพรจะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นช่องวัน
ในอัตราร้อยละห้าสิบนะครับ
เนื่องจากตามข้อตกลงของกศธชช่องวัน
ต้องส่งเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นใหญ่
มาให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์ หรือกสทตรวจสอบก่อนว่าทำได้หรือไม่
เข้าข่ายขัดหลักเกณฑ์ที่ห้ามผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่ง
ครองทีวีดิจิทัลในหมวดเดียวกันมากกว่า หนึ่ง ช่อง
ด้านนายสิคเรศ ศิราการนักวิชาการอิสระด้านสื่อดิจิทัล
แล้วก็สื่อใหม่ประเมินว่าการเข้าซื้อหุ้นของกลุ่มทุนในธุรกิจทีวีดิจิทัลนั้น
เป็นการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐศาสตร์ทางธุรกิจ ทางโครงสร้างสื่อทุนนิยม
ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีกแต่คงต้องรอดูปัจจัย
เรื่องผลประกอบการและผลประโยชน์ทางธุรกิจร่วมกันด้วย
แม้จะสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้ในระยะสั้น แต่ก็ไม่มีหลักประกันว่าจะอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับ
ระบุว่าผู้ร่วมทุนรายใหม่คือบริษัทประนันพรเป็นบริษัทที่เน้นการลงทุน
โดยมองเห็นโอกาสการเติบโตของช่องวัน พร้อมยืนยันว่าภายใต้ ดีลนี้นะครับ
หลังจากบริษัทประนันพรเข้ามาถือหุ้นแล้ว โครงสร้างการบริหารงานของช่องจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มทุนที่เข้ามาซื้อหุ้นในทีวีดิจิทัลแล้ว
มากถึง แปด ช่อง จากที่มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่อง
โดยมีกลุ่มทุนที่มาจากธุรกิจสื่อสารและโทรคมนาคมมากที่สุด
ส่วนที่เหลือเป็นธุรกิจเครื่องดื่มสายการบินและโรงพยาบาลครับ
เจ้าของธุรกิจการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์สารสนเทศ
และวางระบบโซลูชั่นโทรคมนาคม
ซึ่งถือหุ้นอยู่ถึงร้อยละเก้าสิบเก้านะครับ
เจ้าของธุรกิจการวางระบบวิศวกรรมพื้นฐาน
เครือข่ายโทรคมนาคมสารสนเทศ

เข้าซื้อหุ้นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหกสอง ในนามบริษัทวัฒนภักดี
ที่ ดูแลที่ถือหุ้นหลัก

เจ้าของธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม

ร้อยละห้าสิบ ในนามบริษัทประนันพรนั่นเองครับ